คุณผู้ชมครับเรามา ติดตามการวิเคราะห์
ขีดเส้นใต้เมืองไทยจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
เพราะว่าอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องนี้ฮะ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่
ลดลงต่อเนื่องจนมีการตั้งคำถามว่า
สถานการณ์การแพร่ระบาดมันดีขึ้นหรือยัง

เมื่อไหร่จะมีการผ่อนคลายมาตรการต่างสักที

เราติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพได้เลยนะครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ

เชิญครับ เมื่อตัวเลข คนป่วยเพิ่มติดเชื้อเพิ่มลดลง
คนเสียชีวิตไม่ได้เสียชีวิตมา สามสี่ วันติดกันแล้วนะครับ
ฉะนั้นเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้
ก็มีคำถามตามมาว่า
รัฐบาล ฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะเริ่มปลดล็อกคลี่คลาย
เพื่อให้ประชาชนได้ออกไปทำมาหากินกันได้หรือยัง
นี่เป็นคำถามข้อใหญ่เพราะว่าการอยู่กับบ้านไม่มีเวลา ออกไปทำมาหากินไม่ได้
หรือร้านค้ายังปิดอยู่อย่างนี้เนี่ยคนเป็นลูกจ้างก็เดือดร้อนกันต่อเพราะไม่มีเงิน
ประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาไม่เดือดร้อน เว้นแต่ว่าคนที่ทำมาหากินประเภท
คลับบันเทิงสถานบริการซึ่งก็สั่งปิดอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาเพื่อควบคุมสถานการณ์ให้มันอยู่นิ่งอยู่กับที่
ไม่ประมาทไม่กาดตก ถามถัดมาว่า สถานบันเทิง ร้านขายเหล้า
สถานบันเทิงร้านขายเหล้าเนี่ยของกทม เขาประกาศไว้เดิม
ถึงยี่สิบ เมษาห้ามขาย ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่า
เขาจะยืดออกไปจนถึงสามสิบเมษาต่อไปอีกสิบวันห้ามขายเหล้า
เมื่อกทมนำร่องอย่างนี้แต่ละจังหวัดก็ขึ้นอยู่กับผู้ว่า
และคณะกรรมการครับว่าท่านจะพิจารณายังไง
ถ้าจะยืดต่อไปอีกเหมือนกับที่กทมยืด
ก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า ขายเหล้าเนี่ยมันมันเป็นแหล่งมั่วสุม
คนกินเหล้า ตั้งวงกินเหล้ากงเหล้ากันเนี่ยกินคนเดียวไม่สนุก
มันต้องชวนเพื่อนมากินหลายคนยิ่งดี ฉะนั้น
ร้านขายเหล้าหรือการอนุมัติให้ขายเหล้าอนุญาตให้ขายเหล้าเนี่ย
มันจะเป็นบ่อเชื้อของการที่คนมารวมกันมาสุมหัวกันว่าอย่างนั้นเถอะ
ตั้งวงกัน เรื่องห้างสรรพสินค้า
บางแห่งเนี่ยเขาเริ่มบอกกับ คนที่เป็นผู้ประกอบการแล้วว่า
เขาอาจจะเปิดได้วันที่หนึ่งพฤษภาเขาเตรียมตัว
แต่ว่าฟังเสียงสบท ก็คือ น่าจะต้องคิดกันใหม่
วันนี้ก็น่าจะได้คำตอบแล้วครับช่วงบ่ายๆว่า
ตกลงห้างสรรพสินค้า จะต้องปิดต่อไหม

มีสองอย่างหนึ่งปิดต่อสองเปิดได้
แต่เปิดได้ต้องเปิดได้อย่างมีเงื่อนไขนะครับ
เปิดได้อย่างมีเงื่อนไขก็คือว่า
ห้างสรรพสินค้าคุณต้องมีหน้าที่บริหารจัดการหนึ่ง
อย่าให้คนไปแออัดกันมากเกินเหตุ
จริงๆห้างสรรพสินค้าที่ผ่านมาเนี่ย
สภาพของห้าง คนก็น้อยอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีก่อนหน้าที่จะเกิดโควิดเนี่ย
ใครไปเดินห้างเลยจะรู้ว่าหลงเหรง
จะมีบ้างที่คนมากหน่อยก็คือไปทานอาหาร
ส่วนไปช้อปปิ้งนั่นน้อยแล้ว
ฉะนั้นการที่จะจัดระเบียบไม่ให้คนแออัด
เวลาไปซื้อข้าวซื้อของไม่มีปัญหาครับ
เช่น ประเภทที่ว่าอ้าวนาทีทอง
ให้มามาลุมมาตุ้มกันตรงนี้ลดราคา มากมาย
ไม่ให้มีเอาดาราเอานักร้องเอาศิลปิน
ไป ไปอะไรไปโชว์ตัวไปเป็นพิธีกรเรียกคน
จะไม่ให้มีอาถ้าสมมติอย่างนี้นะ
ก็ก็น่าจะอยู่ในเงื่อนไขที่รับได้
แล้วแต่ละชั้นเนี่ย คนควรจะไปอยู่ยังไง
รอปภเจ้าหน้าที่มาจัด
ถ้าคนยังแน่นอยู่ยังแออัดอยู่
ก็กันคนอย่าเพิ่งเข้าไปให้คนซื้อข้าวซื้อของ
ออกไปแล้วส่วนหนึ่งอ้าวปล่อยคนใหม่เข้าไป
ถ้าจัดคิวอย่างนี้เนี่ย คนก็จะไม่
ไม่ไปแออัดไม่พลุกพร่านอยู่ในเงื่อนไขที่
ที่รับได้ ถัดมาก็คือ เรื่องของ เรื่องของโทรศัพท์มือถือ
เออ เรื่องของโทรศัพท์มือถือเนี่ย
แต่ว่าก่อนจะถึงโทรศัพท์มือถือเอาตรงนี้ก่อน
เอาว่า ทำไมพอไม่เปิดห้างแล้วคนส่วนหนึ่งเขาบอกว่า
เขาอยากให้เปิดเขาเดือดร้อน เพราะทุกวันนี้เนี่ย
คนที่ โทรทัศน์เสีย อยู่บ้าน เขาให้อยู่บ้าน
แต่โทรทัศน์เสียอยากไปซื้อทีวีสักเครื่องหนึ่ง
ร้านขายทีวี เดี๋ยวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ไปอยู่บนห้าง
หมดแล้วครับไม่ค่อยมีหรอกครับที่จะอยู่ตามห้าง
เสียเอาช่วงนี้ หาคนซ่อมก็ไม่ได้จะซื้อใหม่
ไฟฟ้า ไมโครเวฟหม้อหุงข้าว พวกเนี้ยไปอยู่ห้าง
หมดแล้วเพราะสะดวกกว่า ฉะนั้นถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ย
เขาจะได้ไปซื้อข้าวของเหล่านี้ที่เขามีความ
จำเป็น แล้วก็ไม่ต้องไปเบียดกันมากหรอกปกติเครื่อง ไอ้
ชั้นที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยคนไม่ค่อยมากอยู่แล้ว อัน
นี้ก็ ถ้าจะผ่อนปลนให้เขาได้ก็จะดี แผนกที่ชั้นที่ซ่อม
เคาน์เตอร์ที่รับซ่อมโทรศัพท์มือถือรับติดฟิล์มรับเปลี่ยน
โน่นเปลี่ยนนี่เนี่ยก็ไปอยู่ในห้างหมด ช่วงที่ห้างเปิดไม่ได้
ร้านพวกนี้มาเปิดบริการไม่ได้คนเขาก็เดือดร้อนเออก็บอกว่าถ้าผ่อนคลายให้ ให้ร้านมือถือเนี่ยสามารถ
เปิดได้แล้วก็จัดระเบียบกันให้ดีสิครับ อย่าไปมาลุมมาตุ้มอย่าไปมุงกันอย่าไปขอยืนคอยติดกันตรงตรงเคาน์เตอร์ ให้ยืนห่างกันหน่อย
แล้วทำไปทีละคนทีละคนทำของคนนี้เสร็จ
อ้าวเรียกคนต่อไปมายืนห่างกันหน่อย
อย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นเงื่อนไข
ที่จะทำได้ก็เอาอย่างนี้สิครับ
เปิดดู เปิดห้าง
สมมุติว่าเปิดห้างวันที่หนึ่งพฤษภา
แล้วห้างไหนปฏิบัติตามกฎเกณฑ์
มีเจนให้ล้างมือทำความสะอาด
คนไม่เบียดเสียดกันปฏิบัติตามเงื่อนไข
ไม่น่าห่วงไม่เป็นไร
ห้างไหนคุมคนไม่อยู่

อ้าวอย่างนี้ก็สั่งปิดต่อ
ผมเข้าใจว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย

อันนี้เนี่ยเป็นส่วนของคนที่คิดว่า

เรื่องนี้จะลงเอยยังไง

เพราะว่ามีคณะแพทย์คณะหนึ่ง
ที่เขาเขาคิดว่า

ระวังจะเป็นเหมือนสิงคโปร์

อยู่ดีๆพรวดเดียวเท่านั้นแหละครับ

ก็เพราะกาดตกของเราเนี่ย
เขาห่วงว่าถ้ากาดตก

ไม่คุ้มกันแต่เอาล่ะ รอ
ดูรอดูว่าสถาน
การจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้
คนที่เขาอยากให้เปิดเขาก็

เล่าปิดต่อแน่ทีนี้
มาถึงเรื่องประเด็นเรื่องการเยียวยา
ที่ผมขีดเส้นใต้มาทั้งอาทิตย์ ดูแล้วสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นเลยครับ
คนเดือดร้อนก็ยิ่งมากขึ้นส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ทำงานกัน
คุณลวรนแสงสนิทก็ทำงานกันแต่ว่า เรื่องที่มันเป็นอยู่ตอนนี้
มันใหญ่เกินกว่าที่จะไปมอบให้ข้าราชการประจำและทำแล้วครับ
คณะใหญ่ต้องลงมาจัดการเองว่าตกลงจะเอายังไง จะแจกในกรอบไหน
คนที่ไปเขาทบทวนสิทธิ์ทำไมเขาทบทวนไม่ได้
คนที่เขาบอกเขากรอกบัตรประจำตัวประชาชนถูกต้องทุกอย่าง
แต่เด้งออกมาว่ากดบัตรประชาชนผิด คนเดือดร้อนมาก
ตอนนี้ข่าวที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยเป็นรายวันเลย
คือข่าวคนฆ่าตัวตายคนเครียด
ที่จริงคนเครียดจากเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันมีมาก่อนโควิดแล้วครับ
ตายกันทั้งครอบครัวแต่พอถึงโควิดเนี่ยมันหนักขึ้น
ข่าวเข้ามาเป็นรายวันเลยครับว่าที่นั่นที่นี่มีคนเครียดเพราะฆ่าตัวตาย
ข่าวที่คุณน้ำแข็งกับคุณบุ๊กรายงานเมื่อสักครู่
เห็นไหมฮะเงินร้อยเดียวเนี่ย
เงินร้อยเดียวเนี่ยคนไปเข้าคิวเข้าแถวคอยกันขนาดนั้น
ต้องออกจากบ้านเพื่อเพื่อไปให้ทันคิวตั้งแต่เช้า
แล้วไปยืนคอยคิวกันยาวเท่านั้น
เพื่ออะไรฮะเงินร้อยเดียว
ถ้าเขาไม่ ไม่จนตรอกถ้าเขาพอมีจะกินเนี่ย
หรือพอพอมีเงินจะซื้อข้าวซื้อปลากินเนี่ย
เงินร้อยเดียวไม่ไปทำให้คนเข้าแถวยาวขนาดนั้นหรอกครับ
เอาล่ะถึงจะมีข้าวของอย่างอื่นแจกมากนิดหน่อย
แต่ในข่าวเขาบอกว่าเคยแจกมาแล้วคนก็ไม่มากเท่านี้
คราวนี้ที่มากเพราะแจกเงินเงินร้อยเดียว

ว่าเงินร้อยเดียวไปยืนตากแดดเข้าคิวคอยกันขนาดนั้น
ต้องออกแต่บ้านแต่เช้ามันสะท้อนอะไรล่ะครับ
สะท้อนว่า รัฐบาลต้องเร่งมือต้องเร่งทำ
เร่งให้มากที่สุดให้เร็วที่สุด
ไม่งั้นแล้วจะเกิดข่าวอย่างนี้ไม่รู้จักจบจากสิ้นก็
ก็ฝากถึงมาทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอีกทีหนึ่งครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ฮะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับอาจารย์ก็สะท้อนเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนนะฮะขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ มาตรการต่างๆนะเราก็ ต้อง จับตามองว่าภาครัฐจะช่วยเหลือ ค่ะอืม ใช่ ค่ะ